มวยคู่นี้ขวามือผมครับสุริยันเล็กอบตกัมพีครับ ขณะที่ซ้ายมือนะครับก้านกอกัมปนาทครับ
กำปั้นมีเหมือนเดิมนะ หนักกว่าเดิมไหม มีนับมีน็อกไหม ได้ยินไหม เขาบอกมีนับมีน็อกเลยนะ ได้ยิน ครับผม หนักกว่าครับ มีครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างจักรจี้หัวใจไหม ไม่ครับ โดนไปแล้วเป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นครับเสริมเสริมมาแล้วครับ อ่าเสริมกลามมาแล้วนะฟิตซ้อม
ชนะอาวุธอะไร ตีนซ้ายตีนขวาครับ

หรือว่าเดินเข้าไปจะหลงแข้งของการครับ
มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วใช้บริการกันมาแล้วหนึ่งครั้งที่ราชดำเนินนะครับ

ส่วนวันนั้นกับวันนี้คนละวันกันนะครับ

ก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดงดีกรีแชมป์อีสาน

สุริยันเล็กอบตกัมพี

เถียงนอกอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ข้างหลังชนะ ที เค โอ คมตักซินบีมวยไทยยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินการกกรรมนาศ
ชื่อการใจดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ชกมาแล้ว ร้อยสิบสาม ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบห้า ครั้ง
แพ้ สามสิบห้า ครั้งและเสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนก้องธรณีสบุญเยี่ยม

อย่างที่เรียนไปเลยครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วนะพี่ชัยนะ
มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วครับวันที่สามสิงหาคม

สุริยันเล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
วันนั้นยกสามต่อยแล้วการเมาครับ
การบอกว่าที่แพ้วันนั้นแล้วที่เมานะครับเพราะว่าร่างกายไม่ฟื้น
วันลดเจ็ดปอนด์โอ้โหมันเยอะไปหน่อยครับ
วางแผนผิดวันนี้เตรียมตัวมาดีกว่าเดิมนะครับ
เซียนมวยชื่อดังนะครับ ประมาณสิบกว่าท่าน
ส่วนใหญ่ชอบไปที่มุมน้ำเงินนะครับ

แต่อย่าลืมนะครับว่ามุมแดงเองนี่ก็เคย
ชนะมาด้วยเทรนเนอร์คู่ใจ อาจารย์ชูธงศิลปากร
อดีตนักมวยเก่าล่ารังแคะครับชูทงศิลปากรครับ
เมื่อก่อนแกเนี่ยเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่แปดริ้ว
แกรู้จักนักมวยในแปดริ้วเป็นอย่างดีรวมถึงการด้วย
ไฟล์นี้จึงเตรียมตัวแก้ทางเป็นอย่างดีนะครับ
บอกให้ออกหมัดซ้ายหน้าจุดอ่อนของการเขาบอกไม่ได้อยู่ที่หน้า ครับ
อยู่ที่ลำตัวเอ้าเดี๋ยวดูครับโดนแล้วจะวูบวาบหรือเปล่านะครับ
หมัดซ้ายหน้าของสุริยันเล็ก กระแทกไปที่ท้องการปึ๊ก ครับ
ทำหน้าที่บนเวทีครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับ หนึ่งสองสามถ้าแดงกดไม่นับไม่น็อกบ้านใครบ้านมันนะ
ต้องดูครับต้องดูหนังชีวิตแล้วครับดูกันให้ยาว
แข้งของการน่าสนใจเลยนะครับส่วนไปปลายสี่ห้าปล้ำเข่าวงในน่ากลัวมากครับ

การนี่ ได้เปรียบเรื่องกระดูกกระเดี่ยวครับผ่านมาเยอะครับชกมา เป็นร้อย ครับ อ่า ครับ
ส่วนที่ฝ่ายแดงนี่สุริยันนี่เป็น มวยเด็กรุ่นใหม่ครับครับ
สดกับเก๋าครับคุณชอบใครครับ
น้ำเงินครับแม่เมื่อสักครู่เพิ่งแพ้ไปนะครับจรวดศึก
เดี๋ยวดูครับจะกู้หน้าให้กับเพื่อนร่วมค่ายได้หรือเปล่านะครับ
พันตำรวจโทนารินอารีวงศ์ครับ
เป็นตัวแทนขึ้นมาถอดมงคลแล้วมีพี่วันฉลองมาด้วยนะครับ
มาอยู่ที่มุมครับแล้วอาจารย์สอนชัยอ้นอารีครับ
ยกที่หนึ่งครับหนักแรงทั้งคู่
ผู้นำรายการครับยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
สุริยันเล็กอบตกัมภีแดงน้ำเงินการกกัมปนาศ
ฝีไม้ลายมือชั่วโมงบินประสบการณ์กระดูกกระเดี้ยวนี่อยู่ที่น้ำเงินเลย
แต่แดงนี่สดใหม่หนักแรงตีนหนักหมัดหนักใช้ได้เลยแล้วครับขวาทั้งคู่ด้วย
นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยที่ชกในรายการเงินล้านตลอด กระพริบตาไม่ได้เลยนะ
ทั้งฝ่ายแดงทั้งฝ่ายน้ำเงินเลย นี่ อืม
เวลานี้เอาไปจัดเป็นคู่เอกราชดำเนินนะ สบาย
เก็บสามร้อยห้าสิบนี่สบายสบายเลย คู่เอกเก็บสามร้อยห้าสิบสบายเลยนะครับ
แต่วันนี้มาต่อยออกทีวีให้กับแฟนทางบ้านได้ชมกัน
นี่ในสายงานของวันทรงชัยยอดมวยไทยรัฐครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ทุกคู่ทุกคู่ที่ชกออกมาอย่างที่ท่านเห็นท่านเห็นนะครับว่า
ทำไมถึงยอดมวยไทยรัฐได้ได้รับรางวัลแปลกไหมคุณอธิวัฒน์ไม่ได้แปลกกันเนาะ
ธรรมดามากเลยต่อยแบบนี้สมควรที่จะได้รับรางวัลแล้วนะ ฮะ
มันซัดกันสนุกทุกคู่เลยนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมให้คะแนน
รงรวมจิตชุมพลอินตยศแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศผู้นำรายการแล้ว
แล้วก็คู่นี้ก็ผมว่ากรรมการอาจจะปวดหัวอีกคู่

มันต่อยเจ้าคมประตักโอ้โหคอแทบหลุดเลยนะ นี่ ใช่
คอเปลี่ยนตำแหน่งเลยเปลี่ยนที่เลยวันนั้น

สไตล์ทรงมวยตั้งมวยนี่เดินต่อยหมัดอย่างเดียวเลยเนี่ย
มีจอดล่าง

ในสายงานของเสียแขกนะฝ่ายแดงเนี่ย

ไอ้กลุ่มทีมพวกพระจันทร์ฉายนะอ่า
แต่น้ำเงินนี่เขาชื่อการนะ
พวกเราเชียร์เชียร์ว่ากกรรมนาศดวงดีดวงดีไปเลย
ไปเลยจรวดศึก จรวดศึก

ยกห้ามาก็ไล่ไม่ทัน

มันชกกับใครก็เปิดเกมอยู่แล้วนักชกรายนี้
ถ้าถอยไม่ได้เข้ารัศมีแข้งในน้ำเงินชกสบาย
มวยหมัดมันก็ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมตลอด
ต้องความเล่าใจสร้างให้กับแฟนทางบ้านได้เห็นได้ชมตลอด
เนี่ยมวยหมัดเนี่ยพวกหมัดพวกไอ้เสืออย่างนี้เห็นไหม

ต่อยเมื่อไหร่แฟนมวยชี้เลยบอกเป็นรองเป็นรองเดี๋ยวขึ้นมาก็ชี้เสือใหญ่
ปลายยกหนึ่งครับผู้นำรายการ
เหมือนสมัยสำราญศักดิ์ต่อยไหมในสายวันทรงชัย
ต่อยกับใครวิจารณ์เป็นรองนี่ขึ้นมาก็ชี้แต่สำราญศักดิ์
ต้นนี่หมัดเนี่ยน่ากลัวเนี่ย โอ้โหเจอแข้ง

แฟนมวยที่เคารพนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ
ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชาครับ มวยไทยรัฐเรางดแข่งขันหนึ่งสัปดาห์ครับ
ไปพบกันใหม่วันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
รองคู่เอกครับ ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ป้องกันแชมป์กับทายาทเอกบางไทรครับ
อย่าลืมอย่าพลาดครับวันเสาร์ที่ สิบแปด ครับ
แม่หยุดไปหนึ่งสัปดาห์เอาคืนแบบทบต้นทบดอกให้เลยนะ

ป้องกันแชมป์สองคู่เลยนะครับ

ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงเองเลยครับ
แล้วก็อาจารย์ชูธงศิลปากร
ติดตามต่อครับยกที่สอง

ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
น้ำเงินการกกรรมนาศยกที่สองแล้ว

เสียแขกแจกทองอีกแล้ว

ได้รับทองอีกแล้ว แจกจนโอ้โหแจกไม่หมดนะ แจกมาเยอะมากเลยนะ อืม
ไม่รู้กี่เส้นแล้วนะ โอ้เยอะเยอะเยอะเยอะเลย
วันนี้จะแจกอีกหรือเปล่าโอ้โหจับเค้นเน้นเลยวงใน
ทำท่าจะจับสวยเลยนะ ไม่ใช่มวยเข่านะ
พื้นเพเป็นมวยหมัดโดยตรง อืม มวยหมัดกับเจาะยางไง

แม่แล้วมวยแบบนี้สไตล์แบบนี้มันต้องชกแบบเอาใจแฟนมวยเลยนะ
ชกให้มีเสน่ห์นะ ต้องหนักเดินเจาะยางเตะ
ต่อยหมัดตัดลำตัวไปเรื่อย
พวกมวยหมัดเนี่ยนะ โอ้ยทุ่มลูกนี้ล้มเสียงดัง
พวกมวยหมัดนี่ถ้าออกมาแล้วไม่ชกหมัดไม่เตะไม่เข่าสู้เขาไม่ได้
โอ้ไม่มีเสน่ห์เลย เยอะๆเลยยิ่ง
สมัยอดีตเนี่ยนะพวกไอ้ใกล้ลุงพวกเนี้ยนะไปตีเขา
จะสู้เขาได้ยังไง ชาญเดชวีรพลนี้เตี้ยๆนะ ยุคนี้เหมือนกันเอาเสือใหญ่ไปตีเข่าจะไปสู้เขาได้ยังไงอะ อย่างเงี้ยถ้าไปตีเข่าอย่างเดียวก็แฟนบอก แฟนมวย แฟนมวยมองไม่เห็น
ยกเอาอะดิแบบเนี้ย โอ้คู่นี้เล่นเจ็บเล่นแรงเลย
น้ำเงินนี่เก๋าเลยแดงสดเลย
ใครอยู่ใครไปแล้วครับผู้นำรายการแล้วนั่งไม่ติดแล้ว
อาวุธประจำยังต้องเน้นที่หมัดนะครับสุริยันเล็ก
น้ำเงินก็เน้นตีนก่อนได้นี่ นี่ไม่

อาวุธมวยแม่ไม้มวยไทยมันต้องทุกรูปแบบอยู่แล้วอะ

นี่ไง เตะสูงเตะสูงวงในวงใน
น้ำเงินถ้าจะได้ได้แบบนี้ครับการ แต่เสร็จเข้าในแล้วหนีบเลย
มวยหมัดมันต้องลุ้นปลายนะ
แล้วจรวดศึกแพ้ไปแล้วนี่ใจคอไม่ดีแล้วกัมปนาทชูสุวรรณ

เปี้ยงเข้ามาเสียวไหมออกแต่ละหมัดนี่
วาเสียว อันตรายทิ้งทั้งหัวไหล่อะหัวไหล่แทบหลุดอะ อ่า
โดยเฉพาะแฟนมวยที่ชอบมวยหมัดเยอะนะ
คุณซาดิตเนี่ยมันสะใจไง
เจอหมัดนี่เอาขยับเดิน

ขวากับขวาแบบนี้นะ สุริยันเล็ก

นี่พละกำลังเหลือเฟือ

วยชกในรายการเงินล้านตลอดนะครับมวยคู่นี้
วันนี้มาโชว์ยอดมวยไทยรัฐให้กับแฟนทางบ้านได้ชมกันเลยนะครับ
ในปลายยกใกล้จบใกล้หมดยก
น่าจะจบด้วยตีนซ้ายของการนี่แหละครับ
แข้งเบิ้ล สามแข้ง

ฝ่ายน้ำเงินครับทางด้านการเสียหลักล้มครับ
ขึ้นไปครับ โอ้โหดิ

สำหรับนักชกมุมน้ำเงินแหมเที่ยวนี้
บอกว่าไม่ได้มาเล่นๆเลยครับตั้งอกตั้งใจจะเอาแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดราชดำเนินให้ได้ อ่า ครับอ่าแหม่รูปร่างนี่ได้เสียกันเลยนะครับ ครับ มวยคู่นี้เนี่ยดู ตัวเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ
พอฟัดพอเหวี่ยงครับ อะตามต่อครับ ยกที่สาม ถ้าชนะนี่ค่าตัวบวกอีกห้าหมื่น
ค่าอัดฉีดเลยนะครับการกองกรรมนาศน้ำเงิน
ถ้าแพ้ก็รับค่าตัวอย่างเดียวถ้าชนะได้อีกห้าหมื่นเลยนะครับ
แดงนี่ต้องเน้นเหมือนกันถ้าเดินผิดจังหวะนี้โดนตีนเลย
ตีนซ้ายนี่เตะส่งเข้ามุมได้เลยนะครับก่อนการกองกรรมนาศ
ตีนซ้ายแม่นด้วย เนี่ย ขยับแล้วออกซ้ายเตะเข้าสวาบเลย
มีเสียงกระซิบจากแฟนบอกจ้างห้าหมื่นเอาไหมเองเต้นอย่างเดียวอย่าต่อย
แต่น้ำเงินบอกไม่สนแล้วขอห้าหมื่นก่อนแล้ววันนี้เนี่ย
ถ้าเตะซ้ายอย่างเดียวนี่สุริยันเล็กนี่ฝ่าตีนซ้ายเข้าไปยากเลยนะ
ของมวยคู่นี้มันตื่นเต้นเหลือเกินนะ

ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยโดนตีนซ้ายก่อนเนี่ยแก้ไม่ตก
มาดึงเหลี่ยมพลิกมากำลังนะ

เน้นที่หมัดเป็นหลักนะครับสำหรับทางด้านสุริยันเล็ก
เข่าซ้ายแข้งซ้ายล็อกล็อก

เห็นไหมไอ้ลูกดึงเหลี่ยมนิดเดียว
สุริยะเล็กต้องแก้แล้วถ้าเดินเข้าไปแบบนี้ยังฝ่าตีนซ้ายไม่ได้
เดินด้วยความไว มันจะออกขวายังออกไม่ได้
แต่ก็ยังมั่นใจนะ ยังมั่นใจในพลังหมัด ยังมั่นใจอยู่
สุริยันเล็ก เหลืออีกหนึ่งนาที
โดนสวนโดนสวนด้วยศอก พลิกลูกนี้
ตื่นเต้นเลยครับ คู่นี้ หวาดเสียวทั้งคู่นะหวาดเสียวทั้งคู่
แต่หัวใจนี่ใช้ได้แน่นอนนะแดง
เกี่ยว แหมหมัดนี่มันชวัดเฉวียนยังไม่โดนเต็ม
เฉียวไปเฉียวมานะ สุริยันเล็ก

ยกใกล้จบใกล้หมดยก
เบียดเข้าเชือกแล้วจบด้วยเข่าซ้าย
การกรรมนาศเป้าหมายนี่ต้องการชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด
ที่แกราชดำเนินหมดยกที่สาม

นี่ครับการสับศอกสวน ครับสุริ
ครับเข่ารัดเอวครับ แม่การนี่วาง

ซ้ายทีนึงกวาดขวาทีนึงครับ
ทำเอาสุริยันเล็กนี่หัวหมุนได้เหมือนกันครับ
ผมเชื่อนะครับว่าเสียแขกพีเคดูอยู่หน้าตู้
แล้วเมื่อสักครู่น่าจะสายตรงเข้ามาแก้เกมแล้วครับ

เสกแขกนี่มีอาชีพรออยู่แล้วไม่รู้เท่าไหร่ครับ

แต่ที่มุมแดงสั่งเลยนะครับยกนี้ต่อยลำตัวกับต่อยใบหน้าอย่างเดียว
บอกว่าน้ำเงินหมดแล้วหมดจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมดจริงหรือเปล่า
ไม่ทราบว่ามีสายจากเสียแขกเข้ามานี่จะเพิ่มทองหรือเปล่า

นั่นหมายถึงว่ามอบให้กับสุริยเล็กนะ
บวกกันไปเลยนั่นแหละบวกไปเลย

วกไปเลยใครดีใครอยู่ไงอ้าวอ้าวใครดี

เน้นเอาแล้วใครพลาดนี่เป็นหล่นเลย
ลูกนี้ ต้านแรงโน้มถ่วงไม่ไหว มา

เสริมใจเหล็กมา ต้านอยู่ด้วยดิ ล้มอีกแล้วล้มบ่อยๆไม่ดี
ไอ้สุริยะเล็กมันก็ไม่สนนะ ไม่สนนี่ก็เดินบวกอย่างเดียวไงนี่ไง

เข่าเข่าไม่สนนะเข่าไม่สนนะอย่างเดียวสุริยันเล็กหมัดอย่างเดียว
เน้นที่หมัดเป็นหลัก ฝ่ายแดง
การนี้ต้องเน้นด้วยนะครับตีนซ้ายออกแน่นนะ
คู่ประวัติศาสตร์อีกคู่หนึ่งนะ แม่มันตื่นเต้นนะจริงๆมันเร้าใจโอ้โหระทึกใจมากๆ

ในนี่พลิกแพงเลยอยู่ล่างตลอด
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเดี๋ยวยุ่งนะเดี๋ยวยุ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยุ่ง

แดงสุริยะเล็กเดิน คาถาเดียวเลยคาถาเดียวเลย คาถาเดียวเลยหมัดบวกเข้า
วัดกันไปเลยแฟนมวยนั่งไม่ติดแล้วอะ

มีอัดฉีดห้าหมื่นด้วยนะการอะ
หนักหมัดหนักหมัดหรือเปล่า
แม่หนักหมัดซะแล้วสุริยันเล็ก
ยังยังหาหาเป้าหาจุดไม่เจอนะ
พอโดนแล้วก็ไม่เต็มโฟกัส

ไปเข่านี่ลืมไปเลยสุริยันเล็ก
เราทำการบ้านมาดีนะว่าอย่างนั้นเถอะนะ

การฟิตซ้อมต่างของเขาเชื่อมั่นเชื่อถือได้เลย
นี่สั่งต่อยอย่างเดียวแล้วที่มุม

ล็อกแบบนี้แล้วต่อยไม่ได้
มวยหมัดเมื่อต่อยหมัดไม่ได้ก็เรียบร้อย

ครับมวยคู่เอกของเรานี่ครับผ่านมาสี่ยก
โอ้การนี่อาศัยจังหวะตั้งรับดีมากเลยครับ

นี่โดนหมัดสุริยันเข้าไปครับหน้าสะบัดเหมือนกัน
แล้วก็มาครับมาสับศอกครับ
สามนาทีสุดท้ายจะมีหมัดเฮงหมัดพระเจ้าหรือเปล่า

แสนกับทองอีกห้าบาทมั้งเขาบอก
โอ้โหนี่มอบให้กับสุริยันเล็กนะ
เจอศอกเป๋เหมือนกันนะเป๋เหมือนกัน
มันก้มนิดเดียวหลบนิดเดียวนะหมัดหลุดหมดเลยนะครับ
รอยเหลี่ยมนี่หลุดหมดเลยนะนิดเดียว
โอ้อัดฉีดสองแสนแบบนี้นี่
แม่ชนะมานี่ตั้งตัวได้เลยนะสุริยันเล็ก

น้ำเงินก็อัดฉีดนะห้าหมื่น
โอ้โหมวยนี่ก็ต่อยกันประทับใจ
ค่าตรงค่าตัวต่างค่าฉีดยงฉีดยาค่าชัยชนะนี่
เยอะมากครับกับยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้เห็นไหม
หมัดแบบนี้พอคู่ต่อสู้พอสาวหมัดหนึ่งสองปุ๊บ
คู่ต่อสู้จับได้ล็อกใต้ปีกนี่แม่
มีให้เสียวทุกวินาที เกมของสุริยเล็ก
อย่าไปพลาดนะ โอ้โห ล็อกหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย
เขาทำการบ้านมาดีนะ สภาพร่างกายเยี่ยมเออในไอ้เจ้าการ
ตอนแรกดูเหมือนเสี่ยงจะโดนน็อกด้วยนะ แล้วล็อกแน่นด้วย
ท่านผู้ชมสามคู่ที่ผ่านมานะเพชรน้ำมูลสธนบวรชนะคะแนนพลังชนขวัญใจศรีโคตร
ยอดสุริยาต่อสุรัตน์แพ้คะแนนเออแพ้ทีโอบังรอนสายันยิมยกห้า
ต่อยไม่ได้ เพชรเกรียงไกรเออชนะคะแนนจรวดศึกกกรรมนาศ เป๋เป๋เป๋เมาเหมือนกันเอาติดเชือกติดเชือก หมัดติดเชือก
พื้นเพนี่ใช้ได้อยู่แล้วนะการกกรรมนาศ

มามาแต่มีเสียวตลอดทุกวินาทีให้เห็นตลอดนะ

มีปฏิหารเกิดขึ้นหรือเปล่า
คางมันดีเหลือเกินนะ เสริมใยเหล็ก

แม่ถ้าเป็นยกสี่ไม่ได้
ปลายยกครับ ผู้นำรายการ
เราต้องต้องชมนะเกมของมวยคู่นี้
ต่อยกันมีลุ้นมีเสียว
หมดยกสุดท้ายสู้กันทุกวินาทีนะครับคุณผู้ชม

นี่ก็สมกับเป็นคู่เอกของยอดมวยไทยรัฐครับ
การคัดเค้นเน้นคู่มวยออกมาแต่ละคู่ที่ตรงนี้แล้วนี่
คุณภาพจริงครับนี่โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
สุริยันเล็กก็ยังมีฮึดตลอดนะครับจิรวัตรอินเอี่ยมชูมือแล้ว
ให้ น้ำเงินครับ
การกกรรมนาศชนะคะแนนสุริยันเล็กอบตกัมพี
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
ถือว่าสวยสดงดงามเลยนะครับ นี่ความสนุก
เราก็ต้องย้ำบอกกับแฟนๆว่าเสาร์หน้าเราหยุดกันหนึ่งนัด
มาฆบูชา นะครับ แล้วสิบแปใช่แล้วก็ไปเสาร์ที่สิบแปดเลยดีกว่าพี่ปะ
ก็คงแจ้งให้แฟนทราบว่าวันที่ สิบแปด จะเป็นการมวยป้องกันแชมป์กันสองคู่เลยนะ ครับ
โดยเฉพาะคู่นำรายการในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะ
แล้วมาดูคู่รองเป็นราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชกับป้องกันแชมป์กับทายาทแทมบางไทร
เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
มวยดีๆเด่นๆวันเสาร์ที่สิบแปดยังมีดาวรุ่งอย่างเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วกับสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง
เปิดหัวด้วยยอดธงชัยสจเล็กเมืองนนท์กับภูทอกต่อสุรัตน์
นี่เป็นคู่มวยของวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่เวทีมวยยอดมวยไทยรัฐตรงนี้นะครับ
จะฝากศึกวันทรงชัยมีไหมช่วงนี้ วัน ที่แปดนะ วันทรงชัยวันที่แปดนะยิ่ง ใหญ่มากเออวันที่แปดนี่นะเขาพระจันทร์ฉายไงเขาชกกับปืนกลคู่เอกโอ้โหอืม โอ้
ศึก นี้ แต่ละคู่คัดเค้นเน้นแบบคุณภาพทั้งสิ้นวันที่แปดพบกับวันทรงชัยได้ที่ ราชดำเนินนะครับ กับ มวยยอดเยี่ยม เลย อ่า ครับ
ชนครับเวลาหมดหมดเวลาครับพี่ป่าและผมอธิวัฒน์ลาไปก่อนนะครับ